ไปที่จังหวัดจันทบุรีครับผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะไปกับเพื่อน
เขาก็ขับตามตามตามไปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ปาดไม่ได้บีดแตร
แต่รถคันนั้นนะฮะคนขับชูนิ้วกลางให้เอาปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าด้วย
ก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบนี้ทำไมเขาก็ไม่สบายใจ
ก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็เอามาเปิดเผยให้ดูว่า
ช่วยดูกันหน่อยว่าคนขับรถข้างหน้าเขาเป็นอะไร
เหมือนพยายามจะเบรกกวนหน่อยหรือยังไง
อันนี้ผมไม่ทราบนะฮะตามที่ปรากฏในคลิป
ซึ่งซึ่งคนที่เขาบันทึกเอาไว้ได้เนี่ยเขาเอามาเปิดเผยแล้วก็เอาไปแจ้งความกับตำรวจ
ว่าให้ตามรถคันนี้หน่อยเขามีพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะอันตราย
เปิดกระจกแล้วครับมีการชูนิ้วกลางแล้วก็เอาปืนยิงขู่ยิงขึ้นฟ้าไป
รุ่นน้องซึ่งถูกรถของคู่กรณีคันนี้นี่เห็นไหมในมือเขามีอะไรอยู่นี่
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคุณพิชิตชัยพุ่มระยะอายุยี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นคนบันทึกภาพนี้เขาบอกว่า คือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขากับเพื่อนก็ขับกระบะนะหลังจากที่ไปดูทุเรียนกันมาก็ขับรถไป
ตามถนนสายจันทบุรีสาแก้วพอถึงพื้นที่อำเภอมะขาม
่งหน้าไปแยกปากแซงครับนะฮะก็ไปเจอรถคู่กรณีก็ขับอยู่เลนขวา
เขาก็ขับตามไปเฉยเฉยไม่ได้มีอะไรครับจนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุ
ในมือก็มีปืนยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดนะเขาก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาบันทึกภาพเอาไว้
แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจไปฟังเสียงของคุณพิชิตชัยนะครับ
เราเคยรู้จักเขามาก่อนไหม ก็ คือเราก็ไม่ได้ ปาดหน้าเขาไม่ ไม่รู้จักเลยครับ ไม่รู้จักไม่เห็นไม่ได้ปาดครับขับตามตูดเข้ามาครับ เพราะที่เราเห็นคือลักษณะของเขาถือยังไงครับ เอ่อ เป็นปืนเลยครับปืนอ่าแล้วยิงขึ้นฟ้าเลยครับ

ถ้าเกิดว่าพี่คนขับรถในภาพนี้รับชมอยู่ก็ไป มอบตัวกับตำรวจได้
อธิบายชี้แจงว่ามันมีเหตุการณ์อื่นก่อนหน้านี้หรือไม่
จะได้ฟังความทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ล่าสุดตำรวจภูทรเมืองจันทบุรีก็กำลังประสานติดตามตัวผู้ชายในภาพนี้

ก่อให้เกิดอันตรายคุกคามผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยกันนะครับ